คุณผู้ชมคะเดี๋ยวให้ไปดูคลิปภาพนี้นะคะ
มีชาวบ้านที่เขาอยู่ในพื้นที่
เขาบอกว่าเจอจอราเข้
คุณผู้ชมดูภาพไปด้วยกันนะคะเนี่ยเขาบอกเป็นหัวจราเข้โผล่
ขึ้นมาเหนือน้ำแบบนี้แล้วเห็นอยู่แบบนี้เป็นเดือน เป็นเดือนแล้ว เป็นเดือนเลยเหรอ
ชาวบ้านที่เขาเห็นเขาบอกว่าคร่าวประเมินด้วยสายตาน่าจะตัวยาวสักสองเมตร
นี่ค่ะตามคลิปภาพนี้เลย ทีมข่าวก็ลงพื้นที่ไปนะคะที่ริมคลองระพีพัฒน์นะคะ
ก็มีชาวบ้านมีเจ้าหน้าที่กรมประมงทุกคนนั่งเฝ้า คือนั่งดูว่าจราเข้จะโผล่ขึ้นมาอีกไหม
แต่เขาเตรียมอุปกรณ์เอาไว้นะคะก็คือถ้าจราเข้ลอยขึ้นมาอีกเนี่ยก็ต้องจับ
เพราะว่าคนแถวนั้นเขาบอกว่าก็กังวลเรื่องของความปลอดภัย มีเจ้าหน้าที่กรมประมงอีกชุดหนึ่งก็พายเรือด้วยค่ะ
พายเรือค้นหาจราเข้ในคลองนะคะก็ตั้งแต่เช้าแปดโมงยังไม่เจอ
นางสาววันวิสาอบรมวันอายุสิบเจ็ดปีเป็นชาวบ้านที่อยู่ในพื้นที่เขาบอกว่า เจอจระเข้มาเป็นเดือนแล้วค่ะ
ไม่รู้ว่ากี่ตัวด้วยซ้ำเพราะชาวบ้านเห็นจราเข้กันหลายจุด
บางคนบอกเห็นตรงนั้นอีกคนนึงบอกเห็นตรงนี้ นี่ชาวบ้านก็บอกแบบนี้ โอ้โห ตาย
แล้วเขาประเมินว่ายาวแบบประมาณสองเมตร
เมื่อคืนนี้มีเจ้าหน้าที่ประมงจังหวัดพระนครศรีธุยาพยายามจะจับ พยายามจะจับจระเข้แต่จับไม่ได้
เจอกันมาเป็นเดือนแล้ว อืมแต่ก็ไม่มั่นใจว่ากี่ตัว อืม แล้วประมงเขามาวันนี้ อ๋อก่อนหน้านี้มีประมงอยุธยามาเฝ้าแล้ว อืมแต่ก็ไม่เจอตัว เจอ ใช่ค่ะแต่ ใช่ อันนี้ประมงของลพบุรี ยุธยามาเมื่อคืน เจอ เมื่อคืนเจอแต่เอาไม่ได้ เอาไม่ได้ ชาวบ้านอีกคนนึงนะคะนายสมานอบรมวันอายุหกสิบเอ็ดปีบอกว่า
จราเข้ลอยขึ้นมาโผล่มาแต่หัวเป็นเดือนแล้วเห็นจริงเขาบอกเขาเห็นกับตา
เหมือนกับจราเข้ขึ้นมาสูดอากาศหายใจเขาบอกแบบนี้

อยู่ริมตลิ่งแล้วก็ถ่ายภาพเอาไว้ได้
เจ้าหน้าที่ประมงเปลี่ยนชุดคือมีอีกชุดหนึ่งเดินทางมาพร้อมอุปกรณ์
เจ้าหน้าที่ก็บอกว่าเดี๋ยวระงับการจับจราเข้เอาไว้ก่อน
เดี๋ยวพรุ่งนี้มาตามหาจราเข้กันอีกรอบหนึ่งนะคะ

ใช่จราเข้เนี่ยพอเจ้าหน้าที่มาหายเลย